เรื่องของความสบายใจบุคคลนี้ก็ตอนนี้ก็อยู่ในความสบายใจเหมือนกัน

เพราะว่าสี่มิถุนายนนี้ก็จะทราบแล้วนะคะว่า
สารจะตัดสินอย่างไรสำหรับคดีลอตเตอรี่ สามสิบ ล้านบาท
ครูปีชาที่เห็นอยู่เนี่ยค่ะวันนี้ไปทำบุญไปทอดผ้าป่านะฮะ
แล้วก็มีการเปิดเผยด้วยว่าแม่สบายใจนะไม่กังวลหรอก
ไม่ว่าสารจะตัดสินออกมาอย่างไรก็แล้วแต่
แต่ว่ามั่นใจว่าตัวเองจะเป็นฝ่ายชนะนะฮะ
วันนี้นายปรีชาใคร่ครวนค่ะเดินทางไปที่วัดถ้ำคีรีธรรมนะคะ
ตำบลหนองย่าอำเภอเมืองกาญจนบุรี
ร่วมกับเพื่อนๆแล้วก็ญาติธรรมค่ะ
ไปทำบุญถวายผ้าป่าที่ตัวเองเป็นประธาน
หาเงินสมทบทุนสร้างหลังคาโบสถ์ของวัดที่ยังไม่แล้วเสร็จ
พร้อมกับเผยว่ารู้สึกสบายใจที่ได้มาทำบุญ
ที่สำคัญได้เกร็ดพญานาคหรือเพชรพญานาค
วัตถุมงคลของวัดแห่งนี้ไปบูชาตั้งแต่ปีที่แล้ว
ก็ขอพรให้ความจริงปรากฏในคดีหวยสามสิบล้านด้วย
ส่วนกรณีที่มีคนวิจารณ์คาดเดาเกี่ยวกับผลการตัดสินว่าตัวเองจะแพ้
ครูปรีชาบอกว่าคดีนี้ตัวเองเป็นโจทย์ก็ไม่ได้เป็นจำเลย
หากสารพิจารณายกฟ้องก็มีสิทธิ์ยื่นอุทธรณ์ได้ค่ะ
ผมเนี่ยเป็นผู้เสียหายเป็นโจทย์นะครับ
ยื่นฟ้องร้อยตำรวจโทจรูลวิมูล
ข้อหายักยอกทรัพย์ลนหายแล้วก็รับของโจร
ดังนั้นในการที่สารท่านได้พิจารณาในช่วงเดือนเมษาในชั้นสืบเนี่ย
ทางผมได้นำข้อเท็จจริงในเรื่องของไม่ว่าจะเป็นพยานหลักฐานต่าง
แล้วก็ประจักษ์พยานที่อยู่ในเหตุการณ์ในวันเกิดเหตุ
ฉะนั้นสิ่งที่หลายคนมาถามว่า
ถ้าอย่างนู้นถ้าอย่างนี้ถ้าอย่างนั้นเนี่ย
ผมคิดว่าเรารอกระบวนการยุติธรรมก่อนนะครับ
นอกจากนี้นะคะผู้สื่อข่าวของเราก็ยังไปพบกับพยานปากสำคัญอีกคนนึงค่ะ
นี่แหละก็เป็นพยานในคดีหวยสามสิบล้านบาทเหมือนกัน
ก็ไปทำบุญที่วัดแห่งนี้เช่นเดียวกันพร้อมกับเผยว่า

ที่จะชวนครูปรีชามาร่วมกันสร้างหลังคาโบสถ์ด้วย
อัปเดตชีวิตหลังเกิดคดีหวยสามสิบล้าน
ก็ตกงานหางานใหม่ไม่ได้เพราะว่ามีคดีความอยู่
จึงอยากพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของตัวเอง
จึงตั้งตารอคำตัดสินของศาล
ส่วนตัวได้ไปเป็นพยานให้ครูปรีชาในชั้นสืบพยาน
ยืนยันว่าเห็นหมวดจรูนถือลอตเตอรี่
แล้วถามหาเจ้าของว่าลอตเตอรี่ใครหาย
ส่วนกรณีที่กลับคำให้การที่กองปราบบอกเลยนะคะว่าเจ้าหน้าที่แนะนำ คือตอนนั้นน่ะกองปราบอะสำนวนกองปราบที่หาว่าผมไปกลับคำให้การอะไรเงี้ย ผมต้องกลับเพราะผมโดนกดดันแล้วก็มีการแนะนำจากเขา
ว่าเพื่อทำตามเขาแล้วจะไม่โดนอะไร คราวนี้เอ่อชีวิตเรา การ
งานเราลูกเราเราต้องรับผิดชอบเราก็ต้องทำตามที่เขาพูดแต่พอทำแล้วกลับกลายเป็นว่าเราโดนอีก นักข่าวก็รู้กันอยู่ทุกคนรู้กันอยู่ว่าเป็นยังไง
ผมก็เลยต้องมาให้การในชั้นศาลคือเรื่องจริง

เออ ฟังจากปากกันไปแล้วนะคะ
ที่สัมภาษณ์ไปเมื่อสักครู่นี้

ศาลจังหวัดกาญจนบุรีนัดฟังคำพิพากษาในวันที่ สี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง
เวลา สิบสามนาฬิกาค่ะ